การทำงานของสื่อมวลชนภายใต้สถานการณ์พิเศษ
ดูเหมือนว่าไม่ใช่แค่นักข่าวไทยนะครับที่ต้องปรับตัว
แต่ว่ายังส่งผลกระทบไปยังสื่อมวลชนต่างชาติ
ที่ประจำอยู่ที่ประเทศไทยด้วยนะครับ
โดยเฉพาะหลังจากที่ได้มีการเปลี่ยนข้อกำหนด
เกี่ยวกับการออกวีซ่านักข่าว
ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศก็ให้เหตุผลนะครับว่า
เป็นการปรับให้เข้ากับการทำงานของสื่อในปัจจุบัน
แต่ว่าสื่อมวลชนต่างชาติกลับกังวลนะครับว่า
กฎเกณฑ์ใหม่ในการขอแล้วก็ต่อวีซ่า
อาจจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของสื่อต่างชาติโดยตรง
ติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
ที่เห็นอยู่นี้คือข่าวสารณิเทศจากกระทรวงการต่างประเทศ
เมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์
สำหรับสื่อมวลชนต่างชาติ
คุณสมบัติหลักล่าสุดของวีซ่าชนิดนี้
ผู้ขอจะต้องสังกัดสำนักข่าวที่ได้รับการจดทะเบียนอย่างถูกต้อง
ประกอบอาชีพผู้สื่อข่าวเต็มเวลาไม่ประกอบอาชีพอื่น
รวมถึงไม่มีผลงานหรือพฤติการเป็นภัยต่อสังคม
หรือความมั่นคงราชอาณาจักรด้วย
กระทรวงการต่างประเทศให้เหตุผลการเปลี่ยนระเบียบนี้ว่า
เพื่อให้มีแนวทางที่ชัดเจนในการพิจารณา
และให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของคำนิยามของสื่อมวลชนในปัจจุบัน
และลักษณะการทำงานของคนต่างชาติในประเทศไทย
ในฐานะตัวแทนของสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศ
รู้สึกผิดหวังกับไทยที่ออกข้อกำหนดใหม่นี้
พร้อมย้ำว่ากฎเกณฑ์ดังกล่าวส่งผลกระทบโดยตรงต่อนักข่าวอิสระ

ซึ่งกำลังเป็นคนส่วนใหญ่ของวิชาชีพสื่อทั่วโลกในปัจจุบัน
ไม่ต่ำกว่า สิบถึงสิบห้า ราย
เผชิญปัญหาเกี่ยวกับการขอวีซ่า
ต่อมาในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์
ซึ่งส่วนมากเป็นช่างภาพอิสระ
สำหรับติดต่อธุรกิจหรือทำงานแทน
พร้อมยืนยันว่าหากมีความจำเป็นต้องใช้บัตรสื่อมวลชน
ก็สามารถยื่นเอกสารเพื่อขอรับได้
แต่โจนาธานเฮดมองว่านี่เป็นการแก้ปัญหาที่แปลกประหลาด
เพราะการขอดูผลงานก็เพียงพอแล้วที่จะพิสูจน์ได้ว่า
บุคคลผู้นั้นเป็นสื่อมวลชนจริงหรือไม่
และที่สำคัญช่างภาพอิสระก็คือสื่อมวลชนเช่นกัน
เขาบอกว่าช่างภาพอิสระก็คือสื่อมวลชน

บางครั้งก็เป็นช่างภาพสารคดี
ซึ่งก็เป็นงานของสื่อมวลชนทั่วไป
กระทรวงการต่างประเทศจะยังคงหารือในเรื่องนี้
และที่สำคัญที่สุดกระทรวงการต่างประเทศ
ต้องมีความชัดเจนว่าจุดประสงค์ที่แท้จริง
ของการเปลี่ยนข้อกำหนดสำหรับวีซ่านักข่าวต่างชาติ

เพราะนี่อาจจะกระทบต่อภาพลักษณ์
เสรีภาพสื่อมวลชนในประเทศไทย
ทั่วโลกกำลังจับตา
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน